ค่ะสำหรับ พี่ข่าววันนี้เป็นอ่าเมื่อคืนจาก

ก็พอดีเมื่อคืนมีน้อง
คนหนึ่งเขาเอ่อ

แล้วก็แล้วก็ไปแล้วก็รับเรื่องพวกนี้ด้วยอะไรอย่างนี้
น้องเขาก็บอกว่าพบ

ว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละเขาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้าน
ตัวตัวน้องคนนี้เขาเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่ที่ร้านเหล้าแห่งหนึ่ง
ที่หัวหิน แล้วกู๊ดไปกินเหล้าที่นั่น
อ่าสองวัน ใช่ ตอนนั้นเลย

แล้วกู๊ดก็ไปกินเหล้าที่นั่นแล้วก็ไปคุยกับน้องเขา

เขากลับมาเขาบอกเขากลับมาถึงเขามาดูเฟซบุ๊กเจอข่าว
เฮ้ยนี่มันนี่มันกู๊ดนี่อะไรอย่างนี้
เขาก็เลยรีบโทรมาบอกผมรีบเอาเบอร์หาเบอร์ผมโทรมาบอก
โอเคงั้นน้องช่วย
ทำไงก็ได้เอาเบอร์โทรศัพท์เขามาให้พี่หน่อย
ปรากฏว่าเขามีเบอร์ด้วย เบอร์โทรศัพท์เนี้ย
เป็นเบอร์ที่กู๊ดเขาโทรไปจองโต๊ะ เวลาเขาจะมา
คือเขาไปสองสามวันเขาไปสองวันติดกัน
เอ่อ ก็ หลังจากนั้นผมก็
อ่าอีกวันหนึ่งอะก็คือวันเมื่อคืนนี้
ผมก็เลยเขาก็บอกว่าพี่ผมผมยังเจออยู่นะเนี่ย
เขายังจอดรถอยู่ที่โรงแรมนะแล้ว
ถ้าคืนนี้พี่ไม่มาเขาต้องไปแน่
เพราะว่าเขาเหมือนเขาเหมือนเขาแบบรู้ตัวแล้ว
หรืออะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเขาบอกกับเด็กคนนี้ว่า
เออเดี๋ยวเขาจะไปเดี๋ยวเขาจะไปต่อแล้วเขาจะไปเที่ยวต่อแล้ว.
ผมก็เลยทำไงดีวะตัดสินใจ
ไปเองเลยดีกว่าก็ไปกับ พลเมืองดีสองคน
เป็นเหมือนเป็นแฟนคลับกันด้วยอะไรอย่างนี้

ขออนุญาตไม่ออกไม่เอ่ยนามคือเมื่อคืนก็
ไปเลยเสร็จงานจาก จากบางแสน
แล้วกลับมาต่อที่แชงเกอรีล่าแล้วก็

ครับไปถึงนั่นก็ โหระทึกมากเหมือนหนังเลยอะ
อันนี้พี่วีได้มีการหมายถึงว่าแจ้งกับทางตำรวจทางนั้นไว้ด้วยไหมคะว่า
เจอตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยเจ้าหน้าที่ไปด้วย
แจ้งครับแจ้งแต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถจับได้เพราะมันไม่มีหมายจับ
ผมก็เลยคือผมไม่ได้จะไปทำร้ายอะไรไง
ผมก็แค่เขาจะไปเจอเขาผมก็คิดว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมก็ไป
ก็เลยคือก็ต้องก็ต้องขอขอโทษคุณตำรวจด้วยว่าจริงไม่ได้
ไม่ได้จะมาดิสเครดิตหรืออะไรเพราะว่าจริงคุณตำรวจก็ทำตามตามหน้าที่ทุกอย่าง
เพียงแต่ว่ามันไม่มีหมายจริงแล้วผมก็ไม่สามารถรอได้จริง
ผมก็เลยเพราะรู้อยู่แล้วว่าเขาอยู่ตรงนี้แน่ผมก็เลยต้องเข้าไปแล้วก็
น้องก็พาไปเจอรถก่อนพอเห็นรถปุ๊บใช่หรือปุ๊บเราก็
ก็เอ๊ะทำไงดีเนาะถึงจะรู้ว่าเขาอยู่ห้องไหนก็
พี่ทราบข่าวผมบ้างไหมครับผมเป็นเจ้าทุกข์เนี่ยรถคันนี้สงสัยว่าจะเป็น
คุณกู๊ดมาอยู่ที่นี่หรือเปล่าห้องไหนครับทราบไหมครับเขาก็ช่วย
เขาก็บอกอยู่ห้องเบอร์สองอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้เพื่อนเราไป
สองคนไปเคาะห้องป๊อกป๊อกป๊อกป๊อก สักพักนึงเนี่ยเขาก็ออกมาใส่
เกงตัวเดียวเดินออกมางวงเงีย ปุ๊บ แล้วเขาก็ถามแล้วเขาก็ถาม
ชื่อกูใช่ไหมบอกใช่ครับอะไรอย่างนี้งวงเงียอยู่อะ
เหมือนเมาด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย เสร็จแล้วผมก็เดินเข้าไป
ทีนี้ก็ชี้ตัวกันเออใช่ถูกต้องก็บอกคุณมานี่ก็มาคุยกัน
เขาว่าไงบ้างตอนเห็นเราครั้งแรก เขาอึ้งอะเขาก็เหมือนเขารู้ตัวอยู่แล้วว่า
เขาก็รู้แล้วว่าเขาทำอะไรบ้างแต่เขาก็อึ้งแล้วก็ผมก็บอกทุกคนว่า
อย่า อย่าทำร้ายร่างกายเด็ดขาดห้ามห้ามทำร้ายร่างกายยังไงก็ได้
แต่ว่า ห้ามทำร้ายร่างกายอะอืม ก็ ก็คุยกันปุ๊บแล้วก็ เอ่อ
ถามเขาว่า สรุป ทำผิดหรือเปล่า ยอมรับไหมสารภาพไหมโอเคสารภาพ
จะจะขึ้นโรงพักที่นี่หรือจะขึ้นโรงพักกรุงเทพ เขาบอกขึ้นโรงพักกรุงเทพ
โรงพักกรุงเทพก็อ่าโอเคขอเข้าไปแต่งตัวหน่อยครับเพราะเขาใส่กางเกงตัวเดียว
เขาก็ขอเข้าไปแต่งตัวเราก็ให้ ทีมเราเข้าไปประกบ ประกบเสร็จก็ออกมาก็ จับขึ้นรถมาก็พามาที่สน.ทองหล่อ
ทางสอนอทองหล่อก็ ให้ความร่วมมือช่วยทำสำนวนทำอะไรแบบที่เราค้างๆไว้ทั้งหลายอย่างเงี้ยครับ
เขาก็ยินยอมโดยดี ยินยอมครับมันยินยอมโดยดีใช่ อืม
เราจะดำเนินไงต่อไป แจ้งแจ้ง ข้อหาอะไรบ้าง มีแจ้งข้อหาเขา เท่าเมื่อกี้ที่ ไปคุยกับเขามาอะไร
เป็นยักยอกนะฮะถ้าผมจำไม่ผิดเป็นยักยอกเป็นยักยอกยักยอกทรัพย์ ครับ พูดถึงความเสียหายของพี่บีค่ะ
สูญเสียไปค่ะ อ่า ประมาณหนึ่งล้านบาทครับ ประมาณหนึ่งล้านบาท ลองจำแนกให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับ หนึ่งล้านนี่ต่างต่างกรรมต่าง ยังไงบ้างพอ ต่างกรรมต่างวาระ ก็อ่าผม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
สามแสนหก ทีนี้ไอ้ก้อนสามแสนหกเนี่ยผมรู้ไงมันก้อนใหญ่ผมก็
เอกใจเงินตรงนี้มันหายไปไหนผมก็ถามเขาเนี่ย
เขาก็บอกว่าตอนนั้นนะตอนที่ถามเขาเขาบอกอ๋อ
มาตั้งนานแล้วผมก็บอกขอหลักฐานหน่อย เขาก็ บ่ายเบี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวตามให้หลังจากวันนั้นแหละเขาถึงหายไป อ่า
ก็แล้วก็หลังจากนั้นพอเจอปุ๊บ เรียบเรียงออกมาก็ยังมีอีกงานล่วงหน้าอีก
ที่ผมยังไม่ได้ไปเล่นอะ ที่รับไว้ก่อน อ๋อที่รับไว้ก่อน
มาแล้วเต็มจำนวนอีก สามสี่ งานด้วยกัน ซึ่งก็หมายความว่าผมก็จะต้องไปเล่น
ไม่ฟรีสิผมต้องจ่ายค่าตัวนักดนตรีอีกต่างหากด้วยผมต้องไปเล่นด้วย
เหมือนเป็นหนี้เลยแหละเหมือนเล่นใช้หนี้เลย น่าจะสี่ห้างานนะครับ อีกกี่งาน เมื่อกี้เท่าที่เจอตัวเขาเขา เป็นยังไงบ้างตอนที่เราเจอ ครับ เขาก็สลดอะครับเขาสลดเขาก็เหมือนคนสิ้นหวัง
เหมือนคนแบบไม่มีทางไปแล้วอย่างเงี้ยก็เข้าใจเขา ตอนแรกผมตั้งผมโกรธมาก
พี่บอยโกเซียพงศ์มีผู้ใหญ่หลายคนมาให้สติผมว่า เออมัน มัน มันต้องไม่ทำด้วยความคิดแค้นอะไรอย่าง
เพราะว่ามันก็เป็นคนหลงผิดคนหนึ่งมันก็หลงไปเล่นการพนันอะไรอย่างนี้
พอรู้อย่างนี้เราก็เลยคิดว่าเออใจจริงแล้วเราไม่ได้อยากให้เขาอยากให้เขาเจ็บ
เราไม่ต้องการให้เขาเจ็บหรือว่าไม่ต้องการให้เขาโดนกระทืบหรืออะไรอย่างนี้
อย่างที่บางคนเห็นในแชร์ในโพสต์ผมก็ เสียวแทนเขากลัวเขาจะโดนประชาทัณฑ์อะไรอย่างนี้
เราแค่อยากได้เงินคืน เออแล้วสำคัญมากเลยเราแค่อยาก เราแค่อยากรักษาความรู้สึกดีๆของเราอะ
ความรู้สึกที่แบบเรายังอยากเชื่อใจคนอยู่เรายังอยากแบบเราไม่อยากเสียสิ่งนี้ไป
ต่อไปเราต้องมานั่งระแวงคนไปเรื่อยอะไรอย่างนี้มันแย่
พี่รู้จักกับน้องมากี่ปีแล้วอะคะ?
รู้จักนานแล้วนะรู้จักมาสี่ปีแล้วเขา เขามาเป็นเทคนิเชียนแล้วเขาทำงานดีมาก
แล้ว โอ้โหโดนหลายวงผมเอ่ยไม่อยากเอ่ยนามมีเยอะมากในวงการเยอะเยอะ กับคนคนนี้เขากับคนคนนี้
เขามีประวัติแบบนี้เพราะเขาติดพนันไงพอเขาติดพนันเขาก็แต่ข้อดีของเขาคือเขาทำงานดีมาก
ใครเจอเขาทำงานทุกคนจะต้องแบบ หลงรักการทำงานของเขา
เขาเป็นแบบ technician ที่แบบว่า super technician ฟึบมาถึงตัวเลยอะไรอย่างนี้
เราไม่ต้องเอ่ยปากไม่ต้องอะไรขยับตัวนิดเดียวเขาจะมาอยู่ข้างหลังเราแล้ว
ซึ่งคนที่เป็นนักร้องเป็นศิลปินสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่แบบหายากมาก
อะไรเราเจอเราก็ หลังจากนี้เราเรียกร้องความรับผิดชอบอะไรจากเขาได้บ้าง
ครับก็ตอนนี้ผมครอบครัวเข้ามาด้วย
เราคิดว่าจะได้เงินคืนไหมคะล้านหนึ่งนี้?
ก็ต้องคุยกับครอบครัวเขาว่าจะมีใครรับผิดชอบอะไรในส่วนนี้ได้บ้าง
เพราะว่าเราเองก็ไม่ได้อยากให้เขาไปติดคุกอะไรอย่างเงี้ย
ยินดียอมความถ้าสมมุติชดใช้ส่วนนี้หรือว่า
น่าจะในเบื้องต้นคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับตอนนี้จะยังใช่

เพื่อรอคุยกับทางญาติว่าจะรับผิดชอบยังไง ใช่ใช่
ก็เพื่อให้เขาได้ ได้รับบทเรียนด้วย

เขาก็เสียใจทุกคนเขามาจากครอบครัวที่ดีมากเลย
กู๊ดนี่เขาเป็นคนที่โชคดีมากเลยนะทุกคนรักเขามากเลย
แสดงความรับผิดชอบยังไงบ้างคะ
ก็ ยังไม่ได้คุยถึงขั้นนั้นเลยฮะ
เพิ่งมาถึงเนี่ยแล้วก็ฟุบแล้วก็ออกมาเลย
พี่บีได้ไปคุยกับเขาเขาขอความเห็นใจไหมฮะว่าอย่าดำเนินคดีเลย ไม่เขาก็

ผมก็ ผมก็เห็นใจไงพอเขาถามเราอย่างนี้เราก็เห็นใจแล้ว

อะไรคดีเลขแดงหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบตัดสินได้เลย

หลังจากนี้นะคะการเลือกผู้จัดการ

พรุ่งนี้พักวันเดียวก็มีงานต่อทุกวันแล้วก็เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคงต้องให้โน้ตช่วยช่วยหาอะไรเงี้ย ใช่ครับ พี่บี งานที่ก่อนหน้านี้ที่เขารับไว้ให้เราเรายังต้องทำประมาณสี่งานมันมี กับเรายังไงบ้างคะทางงานเขามีติดต่ออะไรมาหรือเปล่า สี่ห้างาน เขาก็ติดต่อมานะครับติดต่อ

ลูกค้าทุกคนเลยนะครับที่ตอนนี้ผมว่าทุกลายเลยที่ ทั้งโอนเงินมา
แล้วแล้วยังไม่โอนเงินที่กำลังจะจองอะไรอย่างนี้

เพราะว่าผมรับผิดชอบหมดแหละครับ

ดูไทยรัฐทีวี